วิด สิบเก้า นะฮะแล้วก็มันมีข่าวออกมาว่า
คณะกรรมการอาหารและยาไปพบนะครับ
วัคซีนซีโนแวคบางล็อตนะคุณ

แล้วไม่สามารถคือเขย่าแล้วมันไม่แตกตัว

ใช่คือถ้าเป็นเจลหนืดอะไรแบบนั้นนะครับ
มันไม่สามารถเอามาใช้ในการฉีด
แล้วก็มันจะมีล็อตแบบนี้มีปัญหาแบบนี้เยอะขนาดไหน
ค่อยไล่เรียงเรื่องของสถานการณ์โควิดกันนะครับ
ดูตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายใหม่กันก่อน

อยู่ที่ สี่พันหกร้อยหกสิบสอง ราย
เป็นผู้ติดเชื้อทั่วประเทศเนี่ย สี่พันหกร้อยห้าสิบสอง รายลบออกไปสิบ สิบนี่คือมาจากเรือนจำและที่ต้องกักนะฮะ แค่สิบรายเองคุณเดี๋ยวนี้ในเรือนจำเนี่ยลดน้อยลงไปเยอะมากแล้วนะฮะ
แต่ว่าผู้ป่วยรายใหม่ ในพื้นที่อื่นในคลัสเตอร์อื่นเยอะขึ้นไปเรื่อยนะครับ
ผู้ติดเชื้อสะสมตั้งแต่มีการแพร่ระบาดมา
ก็คือ สองแสนห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบห้า ราย
ผู้เสียชีวิตรายใหม่เพิ่มขึ้น สามสิบหก รายนะครับ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตสะสมในบ้านเรา หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ราย
ส่วนตัวเลขของผู้ที่หายป่วยกลับบ้านได้นะฮะมีอยู่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ราย
ทีนี้ถ้ารอฟังสอบคอก็ต้องรอฟังตัวเลขของผู้ป่วย
ที่มีอาการหนักแล้วก็ใส่เครื่องช่วยหายใจด้วยนะครับ
จำนวนผู้ป่วยที่มากขึ้นทุกวันนี้นะคุณ
เรื่องของเตียงที่ไม่เพียงพอต่อการรับผู้ป่วย
แล้วก็ทางสบคทางหน่วยงานด้านการแพทย์
พยายามที่แก้ปัญหาให้เต็มที่นะฮะ
ล่าสุดกรมการแพทย์ได้วางแนวทางนี้นะครับ
หลายคนอาจจะได้ยินศัพท์นี้เป็นศัพท์ใหม่
นั่นก็คือการกักตัวที่บ้าน
แต่การกักตัวที่บ้านมันมีเงื่อนไขมากมายนะ
เพราะบางทีการกักตัวที่บ้านเองเนี่ยเรื่องของคนดูแลละหนึ่ง

เรื่องของอาการที่อาจจะหนักขึ้น
หลายสิ่งหลายอย่างมีความน่าเป็นห่วงนะครับ
โดยอธิบดีกรมการแพทย์นายแพทย์สมศักดิ์อักษิณนะฮะ
ก็เปิดเผยบอกว่าตอนนี้มีผู้ป่วยที่รอเตียง

ว่ารอกันแต่ละวันแต่ละวันครึ่งพันนะ

ซึ่งแนวทางผู้ป่วยแยกกักที่บ้านนี้นะครับ

เพราะมันต้องมีการดูแลผู้ป่วยอย่างใกล้ชิด

เนื่องจากหากไม่มีระบบติดตามที่ดี
หากผู้ป่วยอาการแย่ลงก็จะเป็นปัญหานะฮะ

ดังนั้นจะใช้สำหรับผู้ป่วยระหว่างรอเตียงเพื่อการรักษา
หรือกรณีที่สองคือผู้ป่วยที่รักษาในโรงพยาบาลแล้ว

จริงจะเหลืออีกสี่วันที่ต้องอยู่ในโรงพยาบาลใช่ไหม

ส่งมากักตัวที่บ้านต่ออีกสี่วันนะครับ
แต่ย้ำเลยไม่ใช้กับทุกราย

บริบทของผู้ป่วยสิ่งแวดล้อม
และความสมัครใจของผู้ป่วยเป็นหลักด้วยนะฮะ
ตอนนี้นะครับสำนักงานหลักประกันสุขภาพ
อนุมัติวงเงินค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ

คุณก็ต้องจัดหาอุปกรณ์เครื่องวัดระดับออกซิเจนในเลือด

ยาดูแลรักษายาฟาวิพิราเวีย
แล้วก็ระบบการดูแลผู้ป่วยทางไกลเนี่ย

แสดงว่ามันก็มีค่าใช้จ่ายส่วนนี้เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะคะ อืม ครับ หรือไม่หน่วยงานในชุมชนหน่วย งานสาธารณสุขในชุมชนต้องมีอุปกรณ์เหล่านี้ แล้วก็ส่งต่อให้ผู้ป่วยอันนี้มันสำคัญนะคุณ ส ปสช.ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ จะสนับสนุนโรงพยาบาลด้วย
ในเรื่องของค่าอาหารสามมื้อและค่าติดตาม
สนับสนุนให้โรงพยาบาลวันละ หนึ่งพัน บาทต่อผู้ป่วยหนึ่งราย

ที่ผ่านมาโรงพยาบาลราชวิถีได้มีการทดลอง

ซึ่งก็รวมถึงผู้สูงอายุด้วย เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย ค่ะ

พบว่ามีหนึ่งรายอาการเปลี่ยนเป็นสีเหลือง

ต้องส่งตัวเข้าโรงพยาบาลเพื่อรักษาต่อ
ส่วนที่เหลือเมื่อครบสิบสี่วัน
ก็ครบกำหนดในการแยกกัก
โดยที่ไม่มีอาการใด นะครับ
คุณผู้ชมอันนี้คือพื้นฐานเบื้องต้นที่ทางหน่วยงานเขาคิด

คือต้องวัดระดับออกซิเจนเนี่ยวันละสองครั้ง พอวัดเสร็จแล้วปั๊บก็ต้องรายงานกับ ครับ
ผ่านทางระบบวิดีโอคอลวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ใช่ค่ะทำเองแล้วถามว่าเอ๊ะอยู่ระหว่างนี้กักตัวที่บ้านมี อันนี้ผู้ป่วยต้องทำเองนะ
ระหว่างกักตัวแยกห้องพักเลย
แต่สมมุติบ้านไหนที่มันไม่ได้มีห้อง
สำหรับแยกเยอะคือแยกไม่ได้
ก็ต้องนอนให้ห่างจากคนอื่นมากที่สุด

แต่ให้เปิดหน้าต่างเปิดกว้างเลยค่ะ
ให้อากาศมันระบายให้อากาศถ่ายเท
ทีนี้ห้ามรับประทานอาหารร่วมกันด้วย

อยู่ที่บ้านต่อให้อยู่คนเดียว
คุณก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา

ซักปนกับคนอื่นในบ้านไม่ได้นะคะ

เพราะบางคนแยกห้องน้ำไม่ได้

ต้องใช้เป็นคนสุดท้าย
แล้วก็ปิดฝาชักโครกตลอดเวลาเมื่อใช้เสร็จ
แล้วก็ต้องมีการล้างทำความสะอาดด้วยแหละนะ

ที่จะสามารถใช้แนวทางในการให้กักตัวที่บ้าน
ก็จะมีประมาณสักครึ่งหนึ่งของจำนวนผู้ป่วยทั้งหมดนะครับ
ก็ดังนั้นเท่ากับผู้ป่วยที่อาจจะอยู่ในโรงพยาบาลสนามอะไรอย่างนี้

กลับไปกักตัวที่บ้านแต่ต้องพิจารณากันให้ดีนะครับ

ถ้ากรุงเทพมหานครมีผู้ติดเชื้อใหม่สัก หนึ่งพันสี่ร้อย ราย
จะมีผู้ป่วยอาการสีเขียวหรืออาการน้อยประมาณสักครึ่งหนึ่งเจ็ดร้อยราย
ซึ่งส่วนนี้แหละจะทำให้สามารถแยกกักที่บ้านได้ครึ่งหนึ่งแล้ว
เตียงที่โรงพยาบาลสนามก็อาจจะเหลือนะครับ

จะต้องขึ้นทะเบียนกับโรงพยาบาลเอาไว้ด้วย
เพื่อให้โรงพยาบาลเขาสามารถติดตามตัวแล้วก็ติดตามอาการได้นะครับ